ย้อนกลับไปเมื่อ ห้า ปีก่อนนะครับ ปี สองพันห้าร้อย

เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่เจอกับปัญหาน้ำท่วมแล้วก็ดินโครนถล่ม

มาในวันนี้ครับสถานการณ์เริ่มน่าเป็นห่วงอีกรอบหนึ่ง

ติดตามจากรายงานโดยคุณสุภัตราศรีปัดฉิม
รายงานสดจากพื้นที่อบตกรุงชิงนครศรีธรรมราช
ค่ะตอนนี้ในพื้นที่ฝนก็ได้ตกลงมาอีกแล้ว
ขณะที่อบตกรุงชิงค่ะได้เฝ้าระวัง
เตือนภัยจุดที่อาจจะเสี่ยงดินถล่มใน สิบเอ็ด หมู่บ้านผ่านเครือข่ายวิทยุสื่อสารค่ะ
เจ้าหน้าที่กำลังเร่งซ่อมแซมถนนตรงจุดที่คอสะพานขาดนะคะ
หลังชาวบ้านหมู่เจ็ดและหมู่แปดถูกตัดขาดไม่สามารถสัญจรไปมาได้
นางสาวจันทิมาศรีนุรัตน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกรุงชิงกล่าวว่า
แม้ปริมาณฝนที่ตกในปีนี้จะน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่เกิดเหตุดินถล่มรุนแรง
แต่ก็ได้แจ้งเตือนไปยังผู้นำหมู่บ้าน ให้เตรียมพร้อมอพยพชาวบ้านหากเกิดอุทกภัยขึ้นนะคะ
โดยจัดพื้นที่อพยพสำหรับ ขออภัยค่ะ
โดยจัดพื้นที่อบพยพนะคะสำหรับสำนักสงฆ์ป่าเทพนิมิตร
รองรับผู้อพยพได้สามร้อยกว่าคนและจุดเนินสูงแบ่งเป็นโซนให้ชาวบ้านสามารถเคลื่อนย้ายได้ง่าย
ขณะที่ทหารจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งร้อยห้าได้จัดชุดเคลื่อนที่เร็ว
หนึ่งกองร้อยเข้าช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่โดยวางแผนร่วมกับอบตกรุงชิง
และใช้ประสบการณ์จากภัยพิบัติถล่มในปี สองพันห้า
วางแผนปรับใช้เพื่อให้เข้าถึงพื้นที่ได้เร็วที่สุดค่ะ
ก็จะมีการประสานงานกับทางอบตกรุงชิงอย่างใกล้ชิดตลอดนะครับ
มีการประสานงานทางโทรศัพท์นะครับ
แล้วก็ จะรีบเข้าเข้ามาให้ความช่วยเหลือเมื่อเกิดอุทกภัย หนักขึ้นครับ
คือคือจุดตรงนี้คือมันมีชาวบ้านอยู่สองหมู่บ้านนะคะ
ประมาณห้าร้อยกว่าครัวเรือนนะคะ
ที่เดือดร้อนที่ถูกตัดขาดแล้วไม่สามารถสัญจรไปมามาได้

เพราะว่าทุกปีเกิดอุทธกภัยจะเป็นปัญหาอย่างนี้ทุกปี
ถ้าหากว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ให้งบประมาณมาสร้างสะพาน
น่าจะแก้ปัญหาให้ชุมชนได้ค่ะตรงนี้
ขณะที่ชาวบ้านหมู่แปดตำบลกรุงชิงนะคะ
ซึ่งเป็นจุดเสี่ยงดินถล่มมากที่สุด
เฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยติดต่อข้อมูลด้วยวิทยุสื่อสาร
เนื่องจากในพื้นที่ไม่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
ทั้งนี้ขอให้ภาครัฐเร่งเข้ามาซ่อมแซมถนนที่ถูกตัดขาด
อีกหลายสายเพื่อให้ชาวบ้านสามารถสัญจรไปมาได้ค่ะ
ก็ มันเริ่มตกตั้งแต่วันแรก
ก็ผู้ใหญ่ก็ได้ ไป บอกชาวบ้านแล้วให้ระวังนะเรื่องน้ำ
ถ้าใครอพยพได้ก็มาอยู่ที่วัด วัดประปานิมิตรครับ เป็นพื้นที่รองรับผู้อพยพใช่ไหมคะ ใช่ครับ
เป็นของของหมู่บ้าน ถ้าเกิดเหตุพื้นที่ตรงนั้นรับผู้อพยพได้กี่คนคะ
ใต้
ประมาณสามร้อยครับสามร้อยคนสามร้อยถึงสี่ร้อย
ขณะที่กรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ได้ให้อาสาสมัครได้แจ้งเตือนมาที่อาสาสมัครเครือข่าย
เฝ้าระวังเตือนธรณีพิบัติภัย

เฝ้าระวังดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากโดยจุดเสี่ยงของจังหวัดนครศรีธรรมราชคืออำเภอเมือง
อำเภอนพิตำ ลานสกา ร่อนพิบูล พิปูน สิชล ฉวาง ขนอม และอำเภอเชียรใหญ่ค่ะ
สำหรับเครือข่ายวิทยุเครื่องแดงและวิทยุเครื่องดำของอบตกรุงชิงนะคะ
จะสแตนบายทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อเฝ้าระวังเหตุอุทกภัยและดินถล่มที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่ค่ะ
สุภัตราศรีประชิมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช